ดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพแล้วก็ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะ
เวลาจะขับรถไปเที่ยวไหนยิ่งช่วงนี้หลายคนอยากจะขึ้นเหนือขึ้นภูขึ้นอะไรกันแบบนี้

ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องรถเรื่องราตรวจสอบสภาพรถให้ดี
ไม่อย่างนั้นเบรกของคุณอาจจะหายเหมือนเหตุการณ์นี้ได้ค่ะ เออไปแล้ว มันขึ้นมันลง มันมืนแล้วมืนออกไป นี่ค่ะ อยู่ดีๆก็หาย ที่หายคือเบรก คันนี้ค่ะเขา อ้าว คันนี้นะฮะ
บอกเขาก็ขับมาดีนั่นแหละแล้วปรา
ว่าจังหวะที่จะต้องเหยียบเบรกเพราะเป็นทางโค้ง
ไม่ได้เหยียบเท่าไหร่รถก็ไม่หยุดค่ะอันนี้เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันข้างหลังนะที่เขาถ่ายเก็บเอาไว้ได้ที่เขาโพสต์ลงในแอป TikTok เขียนข้อความไว้บอกว่าวันหยุดออกไป
เที่ยวเช็คสภาพรถกันดีนะครับ
ทุกคนอยากให้ปลอดภัยครับ
คือเป็นทางลงเป็นช่วงจังหวะเนี่ย

คันหน้าเนี่ยกระบะเนี่ยเสียหลักพลิกคว่ำ
เหมือนเขาลงไปคุยแล้วสาเหตุก็คือว่า

ไอ้การที่รถเบรกไม่ทำงานเนี่ย

เพราะฉะนั้นคือตรวจสอบให้ดี
ตรวจสอบสภาพคนพักผ่อนได้เพียงพอ
เวลาจะขับรถไปไหนเช็คเส้นทางให้ดี
แล้วก็ต้องตรวจสอบเรื่องของรถราด้วย

มันเก่าไปหรือเปล่าดอกยางเป็นยังไง

ต้องเช็คให้หมดก่อนเดินทางทุกครั้งนะคะ
ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุหรือการสูญเสียแบบนี้ขึ้น
นี่คนโพสต์บอกว่าเหตุการณ์นี้ก็โชคดีที่ทุกคนปลอดภัยนะ

ค่ะแล้วก็ลักษณะคือนี่ขนาดเท่าที่ดูเนี่ยเขาไม่ได้มาเร็วเลยนะคะ

ขับมาช้าเลยไม่ได้มาเร็วเลยแล้วก็ลักษณะการพลิกอ่า
คือพลิกตะแคงเอียงนิดนึงแล้วมันก็หยุดนิ่งตรงนั้น
นึกสภาพถ้ามาเร็วกว่านี้มีสิทธิ์ทะลุแล้วร่วงลงไปได้เลยนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอุบัติเหตุนะครับ